คุณผู้ชมครับอีกหนึ่งประเด็นที่เราตามกันต่อคือสิบตำรวจโทหยิงที่อ้างตัวว่าเป็นภรรยาของสว.
แล้วก็ไปทำร้ายอดีตทหารหญิงที่ไปรับใช้จนทำให้บาดเจ็บนะฮะ
ทั้งเรื่องของเครื่องช็อตไฟฟ้าต่างนานาคุณผู้ชม
ล่าสุดเจ้าตัวเนี่ยไปมอบตัวแล้วเขาบอกว่าสิ่งที่เขาเกิดขึ้นเนี่ยเขามีอาการป่วย
ทำให้เขาไม่สามารถที่จะควบคุมตัวเองได้ในบางเวลา ก็เลยไปมีพฤติกรรมแบบนั้นนะครับ
ภาพที่เห็นเป็นภาพของสิบตำรวจโทยิงกรศาสิผู้ต้องหา
ไปมอบตัวกับตำรวจสพเมืองราชบุรีแล้วก็ยอมรับว่าทำร้ายจริงแหละนะฮะ
กับนางสาวเออดีตสิบโทยิงนี่แหละซึ่งเป็นผู้เสียหายจริง
อ้างว่าทำไปเพราะตัวเองมีอาการทางจิตนะฮะไม่สามารถจะควบคุมตัวเองได้
แล้วตอนที่มาเนี่ยเอาใบรับรองแพทย์มาให้ดูด้วยว่า
เคยเข้าไปรับการรักษาอาการทางจิตตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คือต้นปีที่แล้ว
ให้ตำรวจดูตำรวจเดี๋ยวจะทำการสอบสวนข้อเท็จจริงต่อไปว่า
หนังสือรับรองแพทย์อันนี้ จริงเท็จอย่างไร นะฮะ
ระหว่างการสอบปากคำนะครับเขาก็มีอาการแบบเหมือนร่ำไห้นะฮะ
รู้สึกเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นและทำลงไป
แล้วก็ขอโทษไปยังผู้เสียหายด้วยที่เกิดเหตุแบบนี้ขึ้น
แต่เบื้องต้นนะฮะตำรวจก็มีการแจ้งข้อกล่าวหากับสิบตำรวจโทยิงรายนี้ก่อน
เป็นข้อหาเป็นข้าราชการแสวงหาประโยชน์โดยมิชอบ
โดยบังคับใช้แรงงานหรือบริการอันเป็นความผิดฐานค้ามนุษย์
แล้วก็ทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนทำให้เกิดอันตรายแก่จิตใจแล้วก็ร่างกาย
นะฮะยืนยันนะตำรวจก็ยืนยันนะครับว่าเดี๋ยวขอตรวจ สอบและ จะให้ความ เป็นธรรมกับ ทุกฝ่ายญาติผู้เสียหายเขามารอ ดูผล ครับพี่
ส่วนเรื่องของการประกันตัวเนี่ยผู้ต้องหาสามารถยื่นเรื่องขอประกันตัวได้
แต่หากได้รับการประกันออกไปแล้วเนี่ยและจะไปข่มขู่หรือว่าไปทำร้ายผู้เสียหาย
ตำรวจจะถอนประกันตัวทันทีอันนี้ก็เป็นเงื่อนไข
ถ้าเกิดว่าจะประกันตัวก็ต้องมีเงื่อนไขกันต่อไป
ทีนี้เนี่ยคุณผู้ชมทีมข่าวของเรานะฮะได้ข้อมูลว่า
ใบรับรองแพทย์ที่เมื่อสักครู่คุณผู้ชมได้ข้อมูลไปแล้วว่า
ผู้ต้องหาเนี่ยเอาไปยื่นกับตำรวจ
ว่าเขามีการไปตรวจสอบเรื่องของอาการทางจิตตั้งแต่ต้นปีหกสี่
แต่ใบรับรองแพทย์ใบนั้นมันคือลงวันที่สิบเก้าสิงหาคม
เขาไปมอบตัววันที่เท่าไหร่ วันที่ยี่สิบ

สิบสิงหาคมแต่ใบรับรองแพทย์มันคือสิบเก้าสิงหาคม
แต่เจ้าตัวบอกว่าเขารักษามาตั้งแต่ต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
แล้วก็รักษามาระยะหนึ่งแล้วรักษาอย่างต่อเนื่องแล้วก็มียารับประทาน
อันนี้เดี๋ยวต้องไปดูว่าทำไมเพิ่งลงวันที่สิบเก้าสิงหาคม
ทีนี้เมื่อวานนี้หลังจากเจ้าตัวไปหาตำรวจบ่ายสองโมงตำรวจคุมตัว
คุมตัวไปชี้จุดที่บ้านเกิดเหตุเพื่อไปตรวจสอบพยาน
แล้วก็หลักฐานสำคัญในจุดเกิดเหตุหนึ่งในนั้นคือเครื่องช็อตไฟฟ้า
ที่ใช้ช็อตตามร่างกายของผู้เสียหาย ระหว่างชี้จุดตำรวจไม่อนุญาตให้ทีมข่าวเข้าไปนะฮะ
ก็เป็นคลิปที่ทีมข่าวสามารถบันทึกเสียงหลังที่ได้ยินเสียงแล้วคุณผู้ชม
คุณผู้ชมไปดูซิว่าเสียงอันนี้มันดังขนาดไหนอันนี้ทีมข่าวเราสามารถบันทึกภาพและเสียงได้
มันดี เนี่ยเลี้ยงเลี้ยง ข้างไหลบนส่งไปที่หน้าบ้านมันดี มันก็จืดอย่างเงี้ยนะ เออเออคือเราได้ภาพแค่ตรงนี้เนอะ อืมอืม

เพื่อไปสอบประคำต่อที่สพเมืองราชบุรีนะครับ

เพื่อที่จะรอให้ผู้ต้องหาเปิดใจกับสื่อ

คือคันสีดำคันนี้ก็มีการขับอ้อมโรงพักไป

แล้วคุมตัวผู้ต้องหาลงจากรถทันที
คันสีดำที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยผู้ต้องหาเนี่ยนะฮะยังอยู่ในรถคันนั้น

แต่รถคันนี้พยายามจะขับอ้อมอ้อมอ้อมอ้อมจนสุดท้ายนี่

นะฮะนักข่าวพยายามวิ่งเพื่อไปถามสุดท้ายเนี่ยคุณผู้ชม
เนี่ยวิ่งขึ้นไปแล้วเนี่ยเข้าหลังตึกไปเรียบร้อย
แต่จังหวะที่นักข่าววิ่งตามไปได้ยินแต่เสียงร้องสะอึกสะอื้น
แต่ไม่ได้ตอบคำถามสื่ออะไรเลย
พอไปถึงหน้าห้องสอบสวนทีมข่าวก็ถามย้ำอีกครั้งว่าเสียใจไหม
เธอก็พยักหน้าสองครั้งแล้วก็เดินเข้าห้องสอบสวนไป
นี่ก็เป็นภาพจังหวะที่ชนละมุนนิดหนึ่งนะฮะ
ช่วงที่เอาตัวกลับมาที่สพเมืองราชบุรีนะครับ
ทีนี้แน่นอนตามข่าวผู้หญิงคนนี้เขาตามข่าวเนอะ
บอกว่าเหมือนเป็นภรรยาของสวท่านหนึ่งหรือเปล่า
สุดท้ายคุณวัญชัยสอนสิริสมาชิกวุฒิสภาเอง
มีการโพสต์เฟซบุ๊กในหัวข้อที่ว่าสววัญชัยมีเมียน้อย

โดยสรุปว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ไม่จริงอะนะ
เหมือนเป็นการอำแซวกันซึ่งตัวสววัญชัยเองเขาบอกว่า

แค่คิดก็เตรียมตัวตายได้เลยก็ยืนยันว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้
แล้วก็ไม่ได้เป็นภรรยาน้อยอะไรกันแต่อย่างใดหรอกนะครับ
ก็ว่ากันไปนะคะก็รอการตรวจสอบอีกหลายเรื่องเหมือนกัน